เป็นยังไงยังไงเมื่อพิธีกรอย่าง
แม่ปุ้ยคนสวยกับอาตุ้ยตุ๋ยคนงาม อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้มาจากโพธารามหรือบ้านโป่ง แต่รายการ
แชร์ข่าวสาวสตรองส่งเข้าประกวดจ้า โดยเฉพาะตำแหน่งขวัญใจพิธีกรรุ่นน้อง ดอมทัชธรข่าวเช้า
หัวเขียว เผลอเลี้ยวมาทักรุ่นพี่นิดเดียว เป็นเรื่องเลยค่ะ สเต็ป
การแอลผู้จับตาดูให้ดี
นะจ๊ะสาว เราเรามาดูหญิงสูงวัยทั้งสองท่านนะ

หลอกล่อผู้ชายเข้ามาถ่ายรูป

สี่นาทีนะคะ

อากาศมันดี
ดาสดใสเหมือนวัยสิบแปด

ลืมเวลาเข้ารายการไปเลย

ลืมเปลี่ยนกางเกงจ้ะแม่

ใสๆไปเลยอะค่ะ sis